คุณผู้ชมคะเมื่อช่วงดึกที่ผ่านมามีฝนตกในหลายพื้นที่
โดยเฉพาะกรุงเทพมหานครตกหนักเลยนะคะ ใช่ค่ะ
ทำให้มีน้ำท่วมขังหลายจุดตรวจสอบสภาพอากาศกันหน่อยค่ะ
ติดตามในรู้ก่อนร้อนหนาวจากคุณคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์ค่ะ
สวัสดีครับแปดนาฬิกาสิบหกนาทีครับมาตรวจสอบสภาพอากาศพร้อม
กันในเช้าวันนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันนะครับ
อย่างที่คุณเขมสอนได้บอกนะครับว่าเมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมาหลายพื้นที่
โดยเฉพาะในพื้นที่กรุงเทพมหานครมีฝนตกลงมาอย่างหนักเลยทีเดียว
และที่สำคัญฝนที่ตกลงมานั้นเป็นฝนฟ้าขนอง
จะสังเกตว่าได้ยินเสียงฟ้าร้องเสียงดัง
หลังจากนั้นช่วงเช้าวันนี้อากาศในหลายพื้นที่เย็นลงอย่างเห็นได้ชัด

คุณผู้ชมครับการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศที่เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อวาน
จนถึงวันนี้พบว่ามีการแผลลงมาของบริเวณหย่อมความกดอากาศสูง
ดันให้มวลอากาศเย็นจากบริเวณทางตอนบนของประเทศจีนแล้วก็มองโกเลีย
แผลลงมาปกคลุมบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยนะครับ
เช้าวันนี้จึงนำให้หลายพื้นที่ในบริเวณทางตอนบนทั้งภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสาน
อากาศเย็นได้สัมผัสลมเย็นและที่สำคัญครับในช่วงบ่ายวันนี้
ท้องฟ้าหลายจุดหลายพื้นที่อาจจะโปร่งใสนะครับดังนั้นแดดอาจจะแรงซะหน่อย
แน่นอนครับการแผลลงมาของบริเวณหย่อมความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นในครั้งนี้
ถือว่ามีบทบาทสำคัญเลยทีเดียวในการดันเอาร่องฝนที่ก่อนหน้านี้มีการเลื่อนขึ้นไป
ผ่านบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยให้เลื่อนต่ำกลับลงมา
พัดปกคลุมบริเวณทางตอนกลางของประเทศไทยอีกครั้งนะครับ
นั่นก็หมายความว่าหลังจากนี้ร่องฝนนั้นจะค่อยเลื่อนลงมาพาดผ่านในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่าง
ภาคตะวันออกภาคอีสานตอนล่างรวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนบน
แล้วก็จะเลื่อนต่อไปยังบริเวณพื้นที่ภาคใต้อย่างต่อเนื่อง
จุดที่ต้องระวังหน่อยก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนะครับ
เพราะว่ามวลอากาศเย็นที่แผลลงมานั้นมาพร้อมกับมรสุมตะวันออกเฉียงใต้

ที่พัดเอาความชื้นจากบริเวณอ่าวไทยเข้ามาปกคลุมในบริเวณพื้นที่ดังกล่าว
แน่นอนครับมวลอากาศเย็นที่แผลลงมานั้นเป็นอากาศเย็นที่แห้งนะครับ
เมื่อมาปะทะกับมวลอากาศที่มีลักษณะเป็นความชื้นที่มาพร้อมกับกระแสลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้
หอบเอามาจากบริเวณอ่าวเบงกอพัดเข้ามาเจอกันกลางประเทศแบบนี้
จึงทำให้เกิดลักษณะของฝนฟ้าขนองฟ้าร้องฟ้าผ่า
ซึ่งมักจะเกิดในช่วงแรกของการแผลลงมานะครับ
ดังนั้นวันสองวันนี้เราคงจะได้เห็นฟ้าร้องฟ้าผ่ารวมไปถึงลมกระโชคแรงในหลายพื้นที่
นี่คือสิ่งที่ต้องระวังในระยะนี้นะครับ
ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูปัจจัยอื่นกันบ้างนะครับที่ส่งผลต่อลักษณะอากาศเมืองใดของเรา
นี่คือภาพถ่ายดาวเทียมนะครับแสดงกลุ่มก้อนเมฆที่ปกลุ่มอยู่ณขณะนี้
สังเกตว่ามีกลุ่มก้อนเมฆกระจายตัวหลายจุดทั่วไทยเลยทีเดียวนะครับ
แล้วก็มีกลุ่มเมฆทางที่เกาะตัวบริเวณท้องทะเลสองกลุ่มใหญ่ที่น่าสนใจ
กลุ่มหนึ่งนะครับอยู่บริเวณอ่าวเบงกอนะครับแถวบริเวณทางตอนบน
อีกหนึ่งกลุ่มนะครับอยู่แถวบริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่างห่างออกไปจากบริเวณอ่าวไทยของเรา
มาเริ่มดูที่จุดแรกกันก่อนนะครับจุดนี้เป็นกลุ่มฝนที่ก่อตัวในบริเวณพื้นที่อ่าวเบงกอลนะครับ
ซึ่งหลังจากนี้เป็นต้นไปก็จะค่อยๆถอยออกจากบริเวณทางฝั่งตะวันตกของประเทศเมียนมานะครับ
กลุ่มฝนกลุ่มนี้หลังจากนี้ก็จะส่งผลต่อลักษณะอากาศเมืองไทยของเราน้อยลง
มีส่งผลอยู่บ้างนะครับบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยในพื้นที่ภาคเหนือ
ส่วนอีกหนึ่งกลุ่มนะครับน่าสนใจเลยทีเดียวเป็นหนึ่งกลุ่มที่เกาะตัวในบริเวณพื้นที่ทะเลจีนใต้ตอนล่าง
หลังจากนี้เป็นต้นไปคาดการณ์ว่าจะค่อยเคลื่อนที่เข้ามาปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ของประเทศไทยนะครับ
โดยเฉพาะบริเวณทางตอนบนถึงตอนกลางฝั่งอ่าวไทยอาจจะต้องเตรียมรับมือเป็นพิเศษตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับ
มาดูกันที่สถานการณ์คลื่นลมกันบ้างนะครับจากการตรวจสอบสถานการณ์คลื่นลมนะครับซึ่งเป็นผลพวงมาจาก
สังเกตว่าพื้นที่สีเขียวที่ประชิดตามแนวชายฝั่งทั้งฝั่งอันดามันรวมไปถึงฝั่งอ่าวไทยเนี่ยนะครับมีการเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่อง
ฝั่งอันดามันคลื่นลมจะค่อยๆสงบลงนะครับมีอยู่บางช่วงบางตอนที่อาจจะแรงบ้างในบริเวณฝั่งอันดามันตอนล่าง
แต่ว่าบริเวณฝั่งอ่าวไทยคงจะต้องเตรียมรับมือนะครับเพราะว่าหลังจากวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปฝั่งอ่าวไทยจนถึงตอนบนจนถึงตอนล่างเนี่ยนะครับ
จะเริ่มมีคลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตร ชาวเรือที่จะออกเดินเรือต้องเพิ่มความระมัดระวังเรือเล็กควรที่จะงดออกจากฝั่งนะครับ
นี่คือภาพรวมปริมาณน้ำฝนสะสมจะสังเกตว่าพื้นที่ภาคใต้นั้นคงเป็นพื้นที่ที่ต้องเตรียมรับมือเป็นพิเศษ
นอกจากนี้ยังมีในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกตอนบนภาคอีสานตอนล่างนะครับที่ในระยะนี้ยังคงมีฝนตกอย่างต่อเนื่อง
มาดูกันในแต่ละภาคกันบ้างนะครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง เริ่มต้นในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
วันนี้มีโอกาสเกิดฝนร้อยละหกสิบของพื้นที่นะครับตกหนักบางแห่งส่วนใหญ่นั้นบริเวณจังหวัดเชียงใหม่ลำพูนลำปางพะเยาแพร่น่านอุตรดิตถ์พิษณุโลกตากกำแพงเพชรและก็เพชรบูรณ์ครับ
ภาคอีสานมีเมฆเป็นส่วนมากครับโอกาสเกิดฝนฟ้าขนองร้อยละหกสิบของพื้นที่
ส่วนมากนั้นบริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม ขอนแก่น ชัยภูมิ นครราชสีมา ภาคกลางครับ มีเมฆเป็นบางส่วนนะครับ

บริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นอาจสูงมากกว่าสองเมตรครับ
ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยวันนี้มีโอกาสการเกิดฝนร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่นะครับ
ส่วนใหญ่นั้นบริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคิริขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานี แล้วก็นครศรีธรรมราช

ห่างจากฝั่งออกไปคลื่นสูงประมาณสองเมตร
ภาคใต้ฝั่งอันดามันครับวันนี้โอกาสการเกิดฝนยังคงเยอะอยู่นะครับ
ร้อยละเจ็ดสิบ ของพื้นที่แล้วก็ตกหนักบางแห่ง
ส่วนมากบริเวณจังหวัดระยองพังงาภูเก็ต
ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นอาจสูงมากกว่า สาม เมตร
ส่วนพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล
จากการตรวจสอบในวันนี้โอกาสการเกิดฝนเยอะกว่าเมื่อวานนะครับ
ร้อยละหกสิบของพื้นที่สำหรับช่วงระยะเวลาในการตกนั้น
เมื่อวานนี้ตกช่วงเที่ยงนะครับ
วันนี้จากการตรวจสอบโอกาสการเกิดฝนในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
จะมีการก่อตัวในช่วงสายนี้นะครับของกลุ่มเมฆดำบนท้องฟ้า
หลังจากนั้นช่วงเที่ยงจะมีการตกเป็นบางจุดบางพื้นที่
แล้วก็จะมีการก่อตัวของกลุ่มเมฆอึมครึมบนท้องฟ้าต่อเนื่องนะครับ
ถึงช่วงหัวค่ำช่วงสองทุ่มครับมีโอกาสตกอีกครั้งหนึ่ง
ยังไงใครที่จะทำกิจกรรมกลางแจ้งในช่วงเรียกเวลาดังกล่าว
เดินทางสัญจรใช้รถใช้ถนนคงต้องเพิ่มความระมัดระวัง
แล้วก็ตรวจสอบสภาพอากาศก่อนออกจากที่ทำงานหรือว่าออกจากบ้านด้วยนะครับ
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้เป็นต้นไปครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีนะครับ